มาดูความคืบหน้าค่ะกรณีที่มีน้องนักเรียนชั้นมห้านะคะ
ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยเป็นกลุ่มสาวประเภทสองด้วย ครับ
ถูกทำร้ายลักษณะที่ว่าจับหัวโขกพื้นเลย
ตอนแรกบอกว่ารุ่นพี่หมั่นไส้ ว่ารุ่นน้องเนี่ยสวยกว่า ครับ
สุดท้ายรุ่นพี่บอกว่าไม่ใช่เขม่นกันมองหน้า กัน แค่มองหน้า กัน
สาเหตุแค่มองหน้ากันก็เลยโมโหทำร้ายร่างกายกันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะตำรวจสพคงจังหวัดนครราชศรีมา
ไกล่เกลี่ยแล้วนะคะแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูใบรับรองแพทย์
ของน้องผู้เสียหายด้วยเพื่อนำรายละเอียดไปประกอบสำนวนคดี
เหตุการณ์นี้นะคะน้องผู้เสียหายชื่อว่าน้องโมอายุสิบหก
เรียนอยู่มห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เมื่อยี่สิบสี่พฤศจิกายนน้องโมกับเพื่อนแล้วก็พี่สาว
ไปเที่ยวงานงิ้วประจำอำเภอที่ข้างที่ว่าการอำเภอคง
แล้วก็มีกลุ่มรุ่นพี่มารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยจับหัวโขกพื้นเลยนะ
แล้วก็รุมทำร้ายจนน้องเขาเนี่ยอาการหนักเลยค่ะ

เขาก็ต้องแจ้งความเอาผิดเพื่อดำเนินคดีกับรุ่นพี่

ก็อยู่โรงเรียนเดียวกันกับน้องนี่แหละ
ล่าสุดค่ะที่สถานีตำรวจภูทรคง
อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ญาติของน้องโมเดินทางเข้าพบตำรวจ
เพื่อเตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มรุ่นพี่ที่ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องรอใบรับรองแพทย์ก่อน
คือต้องดูรายละเอียดการรักษาอาการของน้องโม
จากทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาก่อนนะคะ
ก็คือน่าจะได้รายละเอียดประมาณ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แหละ

เพื่อจะนำมาประกอบสำนวนคดีว่าอาการบาดเจ็บบาดเจ็บขนาดไหน
เพราะถ้าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยโทษมันหนักขึ้นไงคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อน
แล้วก็จะมีการนัดสอบปากคำ สิบสอง ธันวาคม
ทีนี้ทางผู้มนุยการโรงเรียนออกมายืนยันค่ะว่า
ทางโรงเรียนมีนโยบายให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องอยู่เสมอ
แต่เหตุการณ์นี้เป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องมาทะเลาะกัน

เชื่อว่าลึกแล้วเนี่ยเรียนสถาบันเดียวกันก็น่าจะต้องรักกันนะ

แต่เรื่องนี้ก็เลยเดาว่ามีคนนอกมาอยู่ในกลุ่ม
มีคนนอกมาเกี่ยวข้องก็เลย เกิดเรื่องราวทะเลาะกันอะไรแบบนี้ค่ะ ยุโยง
ผอ.โรงเรียนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไกล่เกลี่ยเรื่องราวนี้

เชื่อว่าจะได้ไม่มีปัญหาในระยะยาวต่อไป
มีความเชื่อมั่นว่าเขายังมีความรักความผูกพันกันอยู่เสมอ
แล้วก็เหตุที่เกิดก็ไม่เฉพาะที่เป็น เป็นจากที่อื่นแล้วก็จากเด็กภายนอก
แต่ในเด็ก เองเนี่ย เราเองก็พยายามจะพูดคุย
ก็ให้ครูที่ปรึกษาให้ครูฝ่ายปกครองไปเยี่ยมไปดูแลอยู่
นะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยาก
น่าจะไม่เป็นปัญหาในเรื่องของของในระยะยาวมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ
ถ้าเข้ามาพร้อมกันวันไหนก็คงจะได้พูดคุยด้วยดีนะครับ
น้องโมเขาบอกว่ารุญพีอยู่ดีก็เดินมาถามว่า